ครอบครัวน้องเมย์นะฮะเสียใจ
แต่ว่าครอบครัวนี้จริงเสียใจไปแล้ว
เสียใจไปแล้วเพราะว่าคุณยายท่านนี้อายุเก้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ท่านหยุดหายใจไปสามชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าคนในบ้านเนี่ยเตรียมจัดงานศพกันแล้ว
แต่จู่คุณผู้ชมคุณวรพรคุณยายตื่นขึ้นมาฮะ
แล้วก็หายใจอีกครั้งครับคุณผู้ชมฮะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็ไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบทับหนึ่งครับหมู่หนึ่ง
ตะบนบุกระสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำครับ
นี่แหละฮะบ้านนี้ ไปสอบถามเนี่ยครับคือมากันเยอะสิครับ ลูก
เพราะว่ากำลังจะจัดงานศพนะฮะไปสอบถามข้อที่จริงนะครับ
ไปเจอลูกหลานเต็มบ้านเลยครับก็มาพูดคุย
กันนะฮะกับคุณยายที่ฟื้นกลับขึ้นมา นางวันวิสากลั่นสะ
น้อยนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกสาวของคุณยายกระแสกลั่นสะ
น้อยอายุเก้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะฮะ เล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อประมาณ
สามเดือนที่ผ่านมาแม่ของเธอป่วยด้วยโรคชะลามีอาการ
หอบหายใจไม่สะดวกลูกหลานก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาล
นะครับคุณหมอเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อประคับประคองให้
หายใจสะดวกขึ้นแล้วแต่ช่วงที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ประกอบกับอาการของคุณแม่ก็ทรงตัวนะฮะก็ไม่ได้ดีขึ้น
จึงขออนุญาตคุณหมอพาแม่กลับมาดูแลที่บ้าน
ซึ่งเธอก็บอกให้แม่ของเธอสู้แล้วก็อดทนไว้นะ
เพราะอยากจะให้แม่อยู่จนถึงวันที่เธอเปิดโรงงานลูกชิ้น
ซึ่งก็ตั้งเป็นชื่อของแม่ด้วยคือลูกชิ้นหมูยายแส
คือแม่ก็บอกว่าจะกัดฟันสู้นะ
จะไปร่วมเปิดงานโรงงานของลูกให้ได้
แล้วก็เพิ่งจะเปิดไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละฮะนะครับ
แต่ปรากฏว่าวันต่อมาก็คือสิบแปดสิงหาคม
ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งแม่นอนนิ่งไม่หายใจ
ตอนนั้นเธอใจเสียแล้วโทรหาญาติพี่น้องลูกหลาน
แล้วบอกมาดูใจนะมาสั่งเสียแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะ
แล้วก็ทำขันห้าเพื่อกราบขอขมาตามประเพณีความเชื่อนะครับ
ทั้งนี้ก็มีการจัดเตรียมจัดแจงงานศพแล้วล่ะ
สั่งพวงหลีดนะครับแสดงความอาลัย
ดอกไม้มาเตรียมจัดสถานที่เพราะว่าทุกคนคิดว่าคุณแม่เสียแล้ว
ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังคุยเรื่องจัดงานศพกันอยู่
ไฟที่บ้านของเธอดับไปสามครั้งนะนะครับ
ก็เลยบอกให้ลูกหลานไปจุดจุดทูบเนี่ย
บอกกล่าวพ่อกับพี่ชายที่เสียไปแล้ว
ว่าแม่เนี่ยหลับให้สบายนะไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
จากนั้นผ่านไปพอครบสามชั่วโมงครับ

นิ้วฮะนิ้วแม่กระดิกขอโทษนะครับเหมือนในหนังเลย
นิ้วกระดิกแล้วก็กลับมาหายใจแล้วก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับ
ลูกหลานแม่แปลกใจด้วยปนตกใจด้วยนะฮะที่แม่ฟื้น
ชูสองนิ้วด้วย ค่ะ นี่คือไม่ใช่แค่กระดิกอย่างเดียว
ชูสองนิ้วได้เลยนี่แหละครับ
คุณยายกระแสบอกว่าดีใจที่กลับมาเห็นลูกหลานอีกครั้งนะครับ
ตอนที่ไม่รู้สึกตัวไปนั้นเหมือนกับว่าร่างของท่านเนี่ย
ลอยไปลอยไปลอยไปเรื่อยครับคุณผู้ชมครับ
แม่แล้วตอนที่แม่หลับไปสามชั่วโมงแม่ไปไหน

ไปลอยๆไป ไม่ได้เจออะไรค่ะ ไปเจออะไร ไปลอยที่ลอยลอยไปนี่ไปเห็นใครไปเห็นเทวดาไปเห็น
ฟ้าอะไรไหมครับ ไม่เห็นค่ะ สู้ไหม สู้เนาะ สู้ ค่ะสู้สู้สู้ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่

กระดิกนิ้วแบบในหนังนะที่กล้องต้องซูมอะนะนี่อย่างนี้เลย ใช่ชูกัน

อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดมากจริง

ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ยินดีด้วยจริงค่ะ